จุดเช็คอินท่องเที่ยวแห่งใหม่แบบสามร้อยหกสิบองศาและตามรอยเหมืองแร่ดีบุก
พร้อมชิมอาหารพื้นบ้านอร่อยจ้า
ตามมาที่นี่เลยนี่คือบางมราฮิลนะคะ

ในเขตเทศบาลเมืองตะกัวป่าอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา พังงา
พังงา นี่คือจุดเช็คอินใหม่ของตะกัวป่านะคะคุณ
เป็นสถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของการทำเหมืองแร่ดีบุกได้ดีมาก
เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาที่มองเห็นพระอาทิตย์ตกยามเย็น
และแม่น้ำตะกัวป่ามีสะพานเหล็กที่สร้างจากเรือขุดแร่
ตกแต่งด้วยสัตว์ปูนปั้นต่างมีภาพวาดฝาผนัง
มีรูปปั้นเจ้าพ่อกวนอูสูงเก้าเมตร
โอ้โหคือแบบวิวดีมาก
และที่นี่ยังมีคาเฟ่รูปทรงเรือขุดแร่ขนาดสามชั้น
ตั้งอยู่บนต้นไสใหญ่คุณ
มีอาหารข้าวอาหารหวานเน้นเป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ

ส่วนใครที่เป็นสายแคมป์มีบริการเต็นต์ยามค่ำคืน

คุณสมชายเอียบสกุลอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของนะคะ
ก็อยากจะใช้เวลาในการดูแลอย่างดีและใช้เวลาไปหนึ่งปีในการสร้างที่นี่ขึ้นมา
และกำลังจะสร้างห้องพักรูปปูนปั้นไดโนเสาร์เพิ่มมาด้วย
และบอกเลยว่าใครที่ดูตลอดข่าววันนี้ทางร้านเขาใจดี
มีโปรโมชั่นมาฝากแฟนรายการตลอดข่าวด้วย

ไปชมเลย
มาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะ เพียงแค่แบบว่าคุณรู้จักร้านของเราจากรายการตลอดข่าวที่ดูในวันนี้รับไปเลย ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ที่คาเฟ่ลุงขวดแร่และมีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ย้ำนะคะโปรดีโปรเด็ดแบบนี้มีเฉพาะวันนี้ถึงห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้น อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เติมอะไรฮิวขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ไปอุดหนุนกันได้นะคะโปรโมชั่นถึง ขอบคุณ ค่ะหนูขา

ใหญ่หกสิบบาทเด็กยี่สิบบาทเท่านั้นเปิดทุกวัน
ถึงสามทุ่มแวะไปกันได้อย่าลืมบอกว่า

ข่าว สิบเปอร์เซ็นต์ นะได้ลดไปอะ